คุณผู้ชมฮะใบเฟิร์นโดนรวบ

เน็ตไอดอลชื่อดังก็คือใบเฟิร์นมณฑิรานะฮะ

เข้าแจ้งความว่าถูกหลอกให้ร่วมลงทุนร้านทำเล็บ

ข่าวนี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้วนะหลอกตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก นะหลายคนอยากจะลงทุน
เปิดร้านทำเล็บแต่สุดท้ายศูนย์เงินไปนะครับ
ตอนนี้จับได้แล้วฮะ
โอเค

ก็ต้องกระทำความผิดฐานช่อกงประชาชน
ถ้าต้องกระทำความผิดฐานก็ต้องกะทำครับไม่เป็นไร

รอดที่สวนคล์นัทคอนบานนำหมายสารจังหวัดเชียงใหม่

You can hold on to my number as well. Oh, you can call her later. นี่ฮะใบเฟิร์น
ก็ต้องล่ำลาผู้ชายคนนี้กอดกันก่อนเพราะ
เฟิร์นจะโดนควบคุมตัวแล้วนะฮะ
นี่ครับภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสืบสวนนครบานนำหมายสารจังหวัดเชียงใหม่
ข้อหาช่อกงประชาชนควบคุมตัวใบเฟิร์นซึ่งเป็นเน็ตไอดอลสาวนะฮะ
ก็คือนางสาวมณฑิรานะครับระหว่างมาเดินอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
โดยตำรวจเข้าไปจับขณะที่เธอเดินเล่นอยู่โดยมีชายหนุ่มชาวต่างชาตินะครับ
แต่เธอก็ยอมไปกับตำรวจนะสวมกอดบอกลาเป็นภาษาอังกฤษกับหนุ่มต่างชาติคนนี้
ใบเฟิร์นมณฑิราถูกผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คน
แจ้งความตำรวจกองปราบปรามเมื่อไม่กี่วันก่อน บอกว่าถูกหลอกฮะให้ร่วมลงทุน
ทั้งเปิดร้านทำเล็บและทำแชร์ออมเงินออนไลน์
อ้างได้ผลตอบแทนสูงอันนี้เราก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว
ละสี่ถึงแปดต่อเดือนแต่สุดท้ายนะ
แต่ละคนที่เขาอยากจะลงทุนทำมาหากินไปก็โอนเงินไปให้
แล้วก็ไม่เห็นได้ค่าตอบแทนทวงถามอยู่หลายเดือน
ปรากฏว่าโอ้โหถูกเชิดเงินไปเลยนะครับ
ก็ถูกหลอกมาตั้งแต่ปี หกสี่ หกห้า หกหก นะครับ
ก็เลยประสานกับทนายรณรงค์ในการที่จะแจ้งตำรวจ
เพราะรู้ว่าใบเฟิร์นยังใช้ชีวิตหรูอยู่สบาย
โพสต์ภาพคู่กับรถหรูแล้วก็ดารานะครับ
ที่สำคัญเพราะใบเฟิร์นแอบอ้างจนผู้เสียหายเชื่อ
ใบเฟิร์นเขาร้องเพลงได้คุณเขาไปร้องเพลงรายการหนึ่ง
ออกทีวีใช่แล้วไปถ่ายรูปกับนักร้องทีนี้
ผู้เสียหายเขาคิดว่าอ๋อคงไว้ใจได้เชื่อถือได้

เรื่องต้นใบเฟิร์นก็รับสาภาพว่าเปิดร้านทำเล็บอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
รับว่าเคยทำร้านทำผมทำเล็บแต่ขาดทุน
คิดวิธีในการหมุนเงินแล้วก็จ่ายดอกเบี้ย

ตอนหลังเงินมันไม่พอจ่ายให้กับผู้ร่วมลงทุนแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้หนีพยายามหาซื้อของประเภทซื้อมาขายไป
เพื่อทำมาหากินจะเอาเงินเอาทองทยอยคืนให้กับผู้เสียหาย
แต่สุดท้ายโดนจับได้ซะก่อนนะครับ